เดี๋ยวพามาดูหน่อยค่ะตีกันต่อเนื่องเหมือนกัน
ตีกันที่ไหนรู้ไหมในงานในงานสู่ขวัญทหารใหม่

คุณผู้ชมพี่เบิร์ดดอมจริงในงานสู่ขวัญทหาร

เนี่ยค่ะดูสิคือจุดตรงนี้ที่เขาจัดงานกันเนี่ยนะ
อยู่ที่พื้นที่บ้านโนนรังที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

จอดอยู่พี่เบิร์ตเห็นคนนอนอยู่ไหมนั่นน่ะ
จุดตรงนี้พอเข้าไปไปตรวจสอบไปดูเนี่ยนะ
อุ้ย มีคนโดนยิงสามคนเจ็บอยู่ค่ะอยู่ในบ้านเลย
แล้วบ้านเขาก็กำลังจัดงานบายสีสู่ขวัญทหารใหม่
ในบ้านเขาเลี้ยงโต๊ะจงโต๊ะจีนมีคนเจ็บอยู่นั้นรายหนึ่ง
คนเจ็บที่เห็นในบ้านเนี่ยนะคะก็คือนายกฤษดนัยกุฎรังนอกอายุ ยี่สิบ ปี
โดนยิงตรงสะโพกตรงก้นด้านขวา
ส่วนอีกสองคนที่เจ็บเนี่ยพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปแล้ว
ชื่อว่านายชานรงมีศักดิ์อายุสิบเก้าค่ะ
โดนขวดฟาดที่ไทยทอยนะ แล้วมีแผลฉีกขาด
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยชื่อนายประจวบสิริอัตค่ะ
โดนยิงตรงหน้าท้อง นี่จากการสอบสวน โอ้โห
ต้องถามเจ้าของบ้านนะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ก็ทะเลาะกันระหว่างฝั่งเจ้าถิ่นกับต่างถิ่น
อืมก่อนหน้านี้นะเจ้าของบ้านจ้างรถแห่ดนตรีสด

ก็มีการใบสีสู่ขวัญทหารใหม่ไง
วัยรุ่นต่างหมู่บ้านมาแจมมาเต้น
เหตุการณ์นี้คนเจ็บก็เจ็บสามคนใช่ไหมตำรวจเขาก็เก็บหลักฐานเนี่ยปลอกกระสุนที่ตกอยู่แบบนี้ แล้วเขาก็จะให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะ คนเจ็บด้วยนะถ้าเกิด อาการดีสอบปากคำได้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วแน่นอนต้องดำเนินการตามกฎหมายอุ้ยดูรอยกระสุนแบบนี้คุณผู้ชมอืม
เออจัดที่บ้านงานใบสีสู่ขวัญทหารใหม่
ก็ตีกันก็ยิงกัน